ก่อนที่บ่ายบางคนจะมีน้ำตา

ฉันนี่แหละคนหนึ่งที่จะพาคุณผู้ชม

ของผู้สูงอายุที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ
อันนี้คือการแข่งขันแต่งหน้าเหรอคะคุณ

แต่งยังไงให้ดูเลอะเยอะที่สุด
นี่คือภาพบรรยากาศการแข่งขันแต่งหน้า
เหล่าบรรดาผู้สูงอายุภายในงานกิจกรรม
แข่งขันกีฬาผู้สูงอายุตำบลมะต้อง
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้
แต่ละคนนี่บรรจงแต่งหน้ากันนะ

คิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะนี่โอ้โหทาแป้งเหมือนทาตะเคียนกันเลยคุณ ขาวโพลนเลยค่ะ

นี่งานนี้จัดขึ้นที่สนามกีฬาโรงเรียนวัดหางไหลตำบลมะต้องอำเภอพรมพิราม
สำหรับปีนี้เขามีการแข่งขันมากมายเยอะแยะนะ

การแข่งขันไฮไลท์ของงานนี้ก็คือการแข่งขันแต่งหน้านี่แหละ

การแข่งขันแต่งหน้านี้เป็นสีสัน
แล้วก็เรียกเสียงหัวเราะให้กับทั้งกองเชียร์เองทั้งคนแต่งเองทั้งคนถูกแต่ง

แต่ละทีมนี่โอ้โหคัดมือดีมาเลยนะ
นี่คือมือดีแล้วนี่มือดีถ้ามือไม่ดีล่ะคะ
ถ้ามือไม่ดีคงลามยันคอไปจนถึงตัวแล้วฮะ
แต่ว่าต้องบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วก็น่ารักนะคุณ
เราก็อมยิ้มไปด้วยนะคะงานนี้แต่งกันไปนานสองนาน
แต่งไปแต่งมาแต่ละคนจัดเต็มมากแต่ละทีมโอ้โห ดูสิ
พูดได้เต็มปากว่าสวย

เอาล่ะแล้วหน้าตาหลังแต่งออกมา
สวยงามกันแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
คือไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาแต่งแข่งแต่งหน้า
หรือเขามาแข่งขันวาดภาพศิลปะ

นี่ที่นั่งอยู่นี่คือตัวแทนของแต่ละพื้นที่
แต่ละตำบลเขาก็ถือป้ายว่า
สิครับ แต่งแล้วมีความสุขเห็นไหมคุณ

เออไม่รู้จะล้างออกหรือเปล่านะ
ที่เต้นเนี่ยคลายเครียดนะ
แต่งออกมาสนุกสนานเฮฮากันขนาดนี้ถูกใจกองเชียร์จริงๆปรบมือ หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มี
อยากจะส่งน้ำไปหนึ่งแกลลอน

ไม่น่าพอโดดลงแม่น้ำดีกว่า

เห็นการแข่งขันแต่งหน้าในผู้สูงอายุแบบนี้เยอะ
ทุกครั้งมันก็เป็นสีสันเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เรามีความสุขตามไปด้วยได้นะ